เครียดกินเหล้าอย่าทำ

แต่ที่กระบี่คุณป้าคนนี้อายุห้าสิบเก้า

ครับกินเหล้าแล้วนั่งตากฝนอยู่อย่างเงี้ย ไปอยู่ไหมคะ ไปโรงพยาบาลไหม?
กลับบ้าน เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน ไป ไปนะคะ คนชั่วแบบนี้ ไม่มีใครชอบค่ะ

นะคะไปอาบน้ำมีเหล้ามากเลย อย่าไป ไม่ เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไปอาบน้ำนะ อาบน้ำก่อนนะคะ
นี่เป็นไงทั้งปลอบทั้งประโลม

กู้ภัยนี้หน่วยนี้ดีนะมีกู้ภัยผู้หญิงด้วย
พอผู้หญิงอยู่ในเหตุการณ์หรือเกิดเหตุ

คุณป้ากอดแบบแบบสบายใจ
นิทใจไงสนิทใจไงนี่ไปอาบน้ำก่อน
นางสาวเนริสาศรีศุกร์คือกู้ภัย
คนนี้กู้ภัยนะครับมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เข้าไปเกลี้ยกล่อมคุณป้าอายุห้าสิบเก้า
ตากฝนอยู่กลางถนนเจรจาอยู่สักสิบนาทีกว่า
ป้ายอมไปหนูไปส่งบ้าน

คุณป้าไปนั่งตากฝนอยู่กลางซอยนครธรรมเขต
ศบาลเมืองกระบี่ชาวบ้านก็กลัวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวต้องตามกู้ภัยมาก็
นี่แหละครับน้องเนริสาไปพูดคุยนะครับจนป้าไว้ใจป้ากอดเลยใช่ไหมน้ำแข็ง
ท้อแท้น่ะก็พยายามหางานทำ

พอมาขายของก็ขายไม่ดี

ทะเลาะกับผัวอีกแต่ไม่น่าจบตรงนี้
ไม่น่าจบตรงไปกินเหล้าไง

ก็เลยไม่รู้ประโยคที่ป้าพูดว่าคนมันชั่ว
อันนี้อาจจะเป็นจากการทะเลาะกันหรือเปล่า

พอพูดคุยจนป้าคลายเครียดแล้ว

ป้าก็กอดกู้ภัยใหญ่เลยนะ
ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ด้วยนะ

ป้าจะไม่สบายตากฝนอยู่นานนะครับ

นะโอ้ยนี่แหละฮะ

ลิสาศรีศุกร์อยู่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

กู้ภัยหาหากู้ภัยผู้หญิงไว้แบบนี้ประจำ
ใช่หน่วยประจำมูลนิธิหน่อยดีนะดี